คุณผู้ชมครับเดี๋ยวพาไปชมอีกที่หนึ่ง
พาไปที่จังหวัดนครพนมสวยงามไม่แพ้ที่ไหนครับ
เป็นไงภาพจากมุมสูงแบบนี้น้องใบตอง

แต่มันเป็นภาพของความสวยงามของทิวเขา

นี่โอ้โหนักข่าวของเรานี่ติดปีกบินไปถ่ายเลยนะครับ
ไอ้นี่เหรอคะคอปเตอร์ไม้ไผ่ของโดเรมอน ไม่ใช่โดเรมอน
เขาใช้มุมใช้ภาพจากมุมของโดรนไง
กล้องที่มันสามารถบินขึ้นไปได้นะครับ
จุดชมวิวแห่งใหม่ครับบริเวณลานหินบนยอดเขาภูพานน้อย
อำเภอนาแก่จังหวัดนครพนม
ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าผาเป้าภูผาแดง
ก็สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ของเทือกเขาภูพานน้อย
ลับซ้อนกันอย่างสวยงามนะครับ

อันตรายนะครับพื้นที่นี้เขาบอกว่ากลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
อันซีนแห่งใหม่ของจังหวัดนครพนมที่มีประชาชนและนักท่องเที่ยว
พากันไปพักผ่อนหย่อนใจกันเป็นจำนวนมาก
พร้อมกับชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามท่ามกลางทะเลหมอกยามเช้า
เช้าก็จะเห็นทะเลหมอกแบบนี้ก็สัมผัสอากาศหนาวเย็นกันได้อีกด้วยนะครับ
บอกกันหน่อยแล้วกันนะครับว่าจุดนี้นะครับสามารถมองเห็นทิวเขาที่ทอดยาวได้อย่างสวยงาม
ซึ่งเทือกเขาภูพานน้อยนั้นเชื่อมพื้นที่สามจังหวัดเอาไว้
ก็คือนครพนมสกลนครและมุกดาหารครับ
ขณะนี้นะครับทางภาครัฐและชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดนครพนมเนี่ย
ต่างก็ช่วยกันส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวอันซีนแห่งใหม่ของประเทศไทยของเรา

คุณผู้ชมสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่เขาก่อนนะครับ
ที่จะไปเที่ยวชมพื้นที่นี้นะครับ
ติดต่อไปที่องค์การบริหารส่วนตำบลน้องบ่ออำเภอนาแก่
หรือไม่ก็ติดต่อไปที่สถานีควบคุมไฟป่าอุทยานแห่งชาติภูผายนนะครับ อืม
ไปสอบถามกันก่อนว่าข้อมูลของการเดินทางเข้าไปกันยังไง

เพราะว่าอาจจะต้องเดินเท้าขึ้นไปหลายกิโลอยู่เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมสภาพร่างกายให้ดีนะครับ